เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมถึงเวลาที่ตลอดข่าวของเรานะคะจะไปบุกตะลุยตลอนตลาดกันแล้วนะคะ
ค้าทั้งหลายค่ะเตรียมข้าวของให้ดีค่ะ
เพราะพวกเดี๋ยวจะไปเอานะจะไปชมไปช็อปไปชิมของอร่อยในตลาดแล้วเราก็ไม่ได้ไปอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชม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
แหมสินค้าแต่ละอย่างของตลาดแห่งนี้ รับประกันคุณภาพแบบคับแก้ว
ไม่อย่างนั้นคงไม่ได้รับการการันตีจากเว็บไซต์ชั้นนำของต่างประเทศแน่นอน
เรียกว่าเต็มไปด้วยของดีของเด็ดเจ็ดสิบเจ็ดย่านน้ำกันเลยทีเดียว
นี่แหละเป็นสาเหตุให้พิธีกรตลอดข่าวต้องแวะมาจับจ่ายซื้อของ
พร้อมทักทายพ่อค้าแม่ค้าที่นี่
เดี๋ยวไปดูกันว่าที่แห่งนี้นะคะ มีแฟนๆไทยรัฐทีวีกี่คน แล้วก็มีร้านอะไรเด็ดๆกันบ้าง
ไปกันเล ย เย้ ตลาดอ ตก ร้านหน่อย
ขนุนเพชรราชา อร่อยหวานกรอบ ร้านน้องแป๊วอาหารทะเลอบแห้งประจำมอตกจ้า ร้านเจดา
ตลาดอตกอาหารทะเลสด พรทิพย์น้ำง้วนหมูอบแห้ง น้ำเต้าหู้นายยูดื่มเพื่อสุขภาพมีจำหน่ายที่ตลาดอตกค่ะ กองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้อง
ขอเวลาให้ทั้งสองคนได้แวะเติมพลังกันสักหน่อย
ซึ่งร้านที่จะแวะกันในวันนี้
ชื่อว่าร้านซาจุ้ย
เป็นร้านเก่าแก่อยู่คู่ตลาดอตกแห่งนี้มาหลายสิบปี
หลายเสียงการันตีว่าร้านนี้เขาเด็ดจริงอะไรจริง
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องตามคุณชนะและคุณนิวนาวไปชิมกันหน่อยละครับ
สวัสดีครับพี่เก๋ครับ
และลานตามากกับเมนูมากมายหลากหลาย

ที่ร้านจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือหมูมีกาแฟโบราณขนมปังนึ่ง
แล้วก็จะเป็นข้าวพระรามลงส่งค่ะ

มันเป็นอาหารโบราณสมัยราชการที่ห้าแล้วค่ะ
แล้วก็ถูกดัดแปลงมาเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบัน
เมนูพระรามลงสงต้องบอกเลยว่าไม่ได้หาทานกันง่ายๆนะเออ
และในเมนูนี้ก็จะประกอบไปด้วยข้าวสวยผักบุ้งลวก
ตามมาด้วยเนื้อหมู แล้วราดน้ำสะเต๊ะฉ่ำๆลงไปแบบนี้
แค่นี้ก็ชวนให้หิวได้แล้วล่ะครับคุณผู้ชม
พูดเยอะเจ็บคอกินดีกว่า

อืม เป็นไง
ทานเข้าไปแล้วนะตัวน้ำราดของเขามันหอมมากเป็นพริกแกง
อารมณ์คล้ายเป็นหมูสะเต๊ะแต่ว่ามีความหอมละมุนมากกว่า
สดใหม่ทุกวันมันจะช่วยให้มีความหอมความเผ็ดนิดหน่อยมีความหวานด้วย
ร่อยแค่ไหนถามใจคุณชนะดู
มีเงินห้าสิบบาทก็สามารถอิ่มอร่อยกับเมนูหาทานยาก
อย่างพระรามลงสงฆ์นี้ได้แล้วล่ะครับ
ในเมื่อแวะเติมพลังกันจนอิ่มแล้ว
ก็ได้เวลาไปตามหาผู้โชคดีของวันนี้กันสักที
พอเดินไปเดินมาก็เจอกับร้านนี้
เขาเปิดไทยรัฐทีวีอยู่ด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแวะเข้าไปคุยกับคุณพี่เขาสักหน่อยดีกว่านะ
โอ้นี่กุ้งหรืองูเนี่ย
กุ้งจี้
นอกจากที่นี่กุ้งตัวใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่าเจ้าของร้านเขายังเป็นแฟนรายการไทยรัฐทีวีด้วย

คุณเขมสอนแล้วก็คุณภาคภูมิ

คู่นางคู่พระเอกละครยังไงก็ไม่รู้ ย้อนบุญ
ก็เดินเพลินในนี้นะบอกเลยสักพักนึงนะ

คุณชนะ เฮ้ย มีคนเรียก
โอ้โห
เสียงเรียกมาแต่ไกล
ก็เลยมาหยุดแวะกันที่ร้านสุขใจไก่ย่างออตก.
วันนี้คุณชนะและคุณนิวนาวมาทั้งที
เขาท้าให้คุณชนะตำส้มตำดูว่าจะสู้รสชาติของร้านเจ๊เขาได้หรือเปล่า

แล้ว ยังค่ะยังยังยังยังได้อยู่

ขยกนิดนึงคุณชนะ อะ อะ ไม่ได้ตัวคุณสิเอา ค่ะ
มือน่ะเออ
อีเทิงร้องห้องใส่เป็นไทบ้านยา

ได้แล้วค่ะเมนูส้มตำไทยฝีมือพี่มดดำและคุณชนะค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ว่าไป
มาถึงตลาดอตกทั้งที ของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของตลาดอตกนั่นก็คือ ทุเรียน
เพราะว่าที่นี่เขาคัดเฉพาะทุเรียนเกรดพรีเมียมมาไว้ในตลาด
อ๋ออันนี้มันเป็นทุเรียนปลอดสารพิษค่ะไม่ชุบยาไม่เร่งสุกปล่อยสุกธรรมชาติ
เนื้อมันจะหวานหอมลงไว้ข้างนอกมันอยู่ได้ สามสี่ วัน โดยที่ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ นี่น่าล่ะ ของเรามันถึงได้ต่างจากคนอื่นเขาอ่า
เดี๋ยวเราพลิกเนื้อออกมาให้ดูนี่คือเนื้อของก้านยาว
นะ ที่บอกว่าโลละ ห้าพัน คือเจ้าตัวเนี้ย ใช่ค่ะ จะบอกว่าเนื้อมันเนียนละเอียดมันละมุนมากแต่มัน
ได้หวานแหลมโดดไปเลยอะค่ะมันหวานเนียนละมุนแบบโอ้โห
คุณชนะลองดูบ้างสิ ลองก่อน อืม ปู ใช่ไหม

พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดอตกแห่งนี้เป็นกันเองทุกคนจริงๆ
ที่สำคัญยังเป็นแฟนคลับไทยรัฐทีวีและรายการตลอดข่าว

รับไปเลยของที่ระลึกสุดพรีเมียม

ครั้งต่อไปครั้งหน้ากับช่วงของตลอดตะลุยตลาด
พาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้นะ
ลาไม่ได้รับรองว่าความสนุกแล้วก็ของที่ระลึกของฝาก

สุดยอดเลยตลาดออตกใกล้จตุจักรนั่นเอง
โอ้โห ทุเรียนโลละห้าพัน

ชิมเผื่อแล้วมันดีมาก
แล้วมันมีอีกหลายอย่างเลยนั่นนี่นะน้องใบตอง